ส่วนเรื่องของเจ้านมเย็นครับท่านผู้ชมครับเชื่อว่าท่านคงติดตามฟังข่าวอยู่
วันนี้มีคำพิพากษาของศาลมาแล้วเกี่ยวกับเรื่องของเจ้าของสุนัข
เจ้าของเจ้านมเย็นที่ไปตีมันเอาถุงดินทุ่มใส่มัน
จับมันกดน้ำเพราะไม่พอใจที่มันกัดรองเท้านะคุยดินนะครับ
ส่วนเจ้าของใหม่ก็ได้แล้ว นี่เป็นคลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่เชื่อว่าท่านคงเห็นกันแล้วล่ะนะครับ
เมื่อสองสามวันก่อนสองคนนะฮะส่วนคนนี้คือเจ้าของนะฮะ
อันนี้เป็นเพื่อนเขา จับเจ้านมเย็นกดน้ำก่อน
แล้วเจ้าของที่เป็นสาวประเภทสองก็ลากมา เอารองเท้าแตะ
ฟาดปากตีเข้าไปบอกว่ามันชอบกัดรองเท้า หลังจากนั้นก็เอาถุงดินมาทุ่มใส่มันอีก
ใครเห็นก็โอ้โหอดสงสารมันไม่ได้
เจ้านมเย็นนี่เป็นสุนัขพันธุ์อเมริกันบูลลี่นะฮะ เขาพัฒนาสายพันธุ์มาจาก อเมริกันพิทบู
พิษบูนี่มันจะดุหน่อยใช่ไหมบูลลี่มันก็จะลักษณะก็จะไม่ดุร้ายนะฮะเนี่ยเอาถุงดินทุ่มอีกนะครับ
อะไรกันเองไลฟ์กันเองแล้วก็หลุดเผยแพร่ไปเนี่ย
ก็มีการแจ้งไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเขาก็ไปแจ้งความนะฮะกับ
สพแสนศุกร์ที่จังหวัดชนบุรีแล้วก็ แจ้งข้อหาดำเนินคดีเกี่ยวเรื่องการทารุณกรรมสัตว์
กับเจ้าของไปแล้วนะฮะส่งฟ้องศาลเรียบร้อยนะฮะแล้วก็ให้ศาลท่านพิจารณาเรื่อง
การเป็นเจ้าของเหมาะสมหรือไม่ที่จะดูแลเจ้านมเย็นวัยแปดเดือนอีกต่อไป
เขาก็มาช่วยเหลือกันนะครับเจ้านมเย็นก็ถูกพาไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลสัตว์ในพื้นที่
เจ้าของก็ตามมานะแล้วก็บอกว่าเขาทำไปเพราะว่าบันดาลโทษะ
ความจริงก็รักมันมากนั่นแหละดูแลอย่างดีนอนก็นอนด้วยกันนะอยู่ด้วยกันอย่างดี
แต่วันนั้นก็อยากจะสั่งสอนมันที่มันชอบกัดข้าวของในบ้านแต่คนบอกว่าโอ้โหสั่งสอนหมาอย่างนี้ก็ไม่ใช่
มันเพิ่งแปดเดือนอะนะฮะตอนนี้นะครับทุกผู้ชมครับมีผลคำพิพากษาของศาลออกมาแล้ว
แล้วก็เรื่องเจ้าของใหม่ของเจ้านมเย็นด้วยนะครับทีนี้ ที่บ้านเนี้ยเขาเลี้ยงสุนัขอีกตัวหนึ่งไว้ด้วย
คุณเก๋ชนระดาเมฆราตรีดาราดังเนี่ยนะฮะที่อุ้มอยู่อีกตัวหนึ่งเนี่ยเป็นสุนัขสีน้ำตาลพันธุ์ไทยเนี่ย
ชื่อเจ้าน้ำนิ่ง แล้วก็มีแมวอีกตัวนึงชื่อซิริอยู่ในบ้านเดียวกันกับนมเย็น
เขาก็เลยต้องเอามาดูแลไว้หมดก่อนนะครับ ล่าสุดนะครับ ทางสพแสนศุกร์จังหวัดชลบุรี
ที่แจ้งข้อหากับเจ้าของเรื่องการทารุณกรรมสัตว์ แล้วก็ส่งเรื่องให้ศาลแขวงจังหวัดชลบุรีพิจารณาโทษ
รวมถึงเจ้าของมีวุฒิภาวะที่จะเลี้ยงเจ้านมเย็นต่อไปได้หรือไม่เนี่ยนะฮะ
คุณเก๋ชนระดาได้โพสต์ข้อมูล บอกว่าขอแจ้งข่าวดีให้กับคนที่รักสัตว์ได้รับทราบ
ข่าวดีของคดีสัตว์กับการตัดสินที่รวดเร็วทันใจขอบคุณกฎหมายและเจ้าหน้าที่บ้านเมือง
เพราะแม้เจ้าของจะขอโทษแล้วแต่สารแขวงจังหวัดชนบุรีได้ตัดสินคดีเมื่อวานนี้
โดยปรับเงินเจ้าของหนึ่งหมื่นบาทสั่งจำคุกหกเดือนแต่โทษจำคุกให้รอลงอาญาสองปี
และให้บำเพ็ญประโยชน์หนึ่งปี
ทารุณกรรมสัตว์นะครับท่านผู้ชมครับ
กฎหมายนี่โทษหนักนะฮะบอกไว้ก่อน
แล้วสารก็ยังสั่งให้สิ้นสภาพจากการเป็นเจ้าของเจ้านมเย็นด้วย
แล้วก็ได้มีการโพสต์คลิปให้เห็นความเป็นอยู่ของนมเย็น
ที่ตอนนี้ร่าเริงสดใสแข็งแรง
แล้วก็มีเรื่องของเจ้าของใหม่ของเจ้านมเย็นนะครับท่านผู้ชมครับ
หลังจากที่ศาลท่านบอกว่าเจ้าของเดิมเนี่ย
ต้องสิ้นสภาพจากการเป็นเจ้าของเจ้านมเย็นนะฮะ
ผู้ราชการจังหวัดชนบุรีนะครับ
นายพักครทรเทียนชัย
ได้ขอเป็นผู้อุปการะเจ้านมเย็น อ่าเจ้าของใหม่จะเป็น อืม
ว่าราชการจังหวัดชนบุรีเลยนะครับโดยนัดหมายกันไว้กับคุณเก๋ชนระดา
จะมารับเจ้านมเย็นไปดูแลวันจันทร์ที่สิบเอ็ดพฤษภาคมนี้นะฮะ
ท่านผู้ว่าก็จะให้นมเย็นเนี่ยอยู่ที่จวนผู้ว่าค่ะ
เพราะว่าที่จวนผู้ว่ามีสุนัขพันธ์บูลลี่อยู่อีกสามตัว อ๋อจะได้มีเพื่อน
เป็นเพื่อนกันเลยนะครับตอนนี้ก็เหลือเจ้าน้ำนิ่งกับแมวอีกตัวหนึ่ง
อืมยังรอบ้านใหม่อยู่เผื่อใครสนใจนะฮะ
เจ้าน้ำนิ่งกับแมวอีกตัวหนึ่ง อืมอ่า อ่า นะคะ
ก็ทำให้เห็นว่าเรื่องของการทารุณกรรมสัตว์เนี่ย ถึงแม้จะมองว่านี่เป็นสัตว์เลี้ยงของเรา
อ่าเป็นหมาเป็นแมวในบ้านเราคุณก็ไปทำร้ายแบบนี้ไม่ได้ นะคะ
นะครับกฎหมายโทษหนักนะครับ